เมาส์มอยกับนางเอกดาวค้างฟ้าพี่แหม่มคัทลียากันหน่อย

ล่าสุดนี้เขาจัดทริปกับเพื่อนซีพี่อ้อมพิยดา

ก็เลยมีคลิปเรียกเสียงฮาจากชาวเน็ตมาฝากกันค่ะคุณผู้ชม
เรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้เมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยพี่แหม่มพี่อ้อมเขาไปร่วมทริปกัน
แล้วก็เมาส์มอยกันอย่างออกรถนะคะโดยบทสนทนาเนี่ยเป็นเรื่องความโด่งดังของทั้งคู่ในอดีต
ที่ถูกเล่าจากปากของพี่แหม่มนะจ๊ะแล้วความฮามันเกิดขึ้นตรงไหนรู้ไหม
หลานชายสุดหล่อคนนี้ค่ะเมื่อกี้เนี่ยที่กำลังนั่งฟังอยู่เขาทำหน้าไม่ค่อยเชื่อเรื่องที่คุณน้าคนสวยเล่าให้ฟัง
ก็เลยให้เป็นเหตุให้พี่อ้อมเนี่ยส่งเสียงยืนยันว่าเฮ้ยน้าแหม่มเนี่ยดังมากเลยนะเชื่อเปล่าดูดูทำหน้าสิ
สมกับอินเนอร์ในการพยายามเล่าให้หลานชายเชื่อนะคะว่าพี่อ้อมพี่แหม่มเนี่ยเขาดังจริง
ส่วนเรื่องลูกชายคนโตน้องแม็กซ์ที่ไปเรียนต่อที่อังกฤษปีใหม่นี้ก็เตรียมกลับไทยแล้วนะคะ
ได้อยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาคุณพ่อและน้อง
หมดเลยทั้งน้องแม็กซ์น้องวินและน้องเนสซี่จอมเทอร์เลนส์
ที่ฮาตามรอยคุณแม่แหม่มมาติดเลยล่ะจ้า
ก็ตลกดีนะคะขำจังเลยเพื่อนหลายคนก็
เราก็ไม่นึกว่ามันจะไปกันสู่โลกกว้าง
เรายังหัวเราะตัวเองเลยว่าแบบเออหลานก็แบบ
จริงเหรอไม่ใช่แล้วก็หลานก็ทำหน้าแบบ
ไม่รู้ งงงง ขอบคุณค่ะแต่น้องแม็กหล่อมากเลย

เด็กสมัยนี้ก็หน้าตาดีทุกคนแหละเนาะทุกบ้านค่ะ
พี่แหม่มเช่นเดียวกัน ขอบคุณค่ะ
ก็ไม่ได้มีแพลนอะไรจริงจังอะค่ะ
เขาก็คงบินกลับมาตามปกติเพราะว่าปิดเทอมพอดี
ใช่ไหมคะแล้วก็คงใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับครอบครัว
เพราะเราก็ยังไม่รู้ไม่รู้จะแพลนอะไรได้ไกลยาวแค่ไหนไง เข้าใจ เนาะ ค่ะ เออ เข้าใจแหละแต่เอา จริงๆนะพี่แหม่มทำบุญมาด้วยอะไรทั้งหลานทั้งลูกหล่อมากมาย มหาศาลนะ จริง
นี่คือน้องแม็กซ์นี่คือน้องแม็กซ์ลูกคนโตนะคะ
น้องวินก็รอมาแล้วพี่แจ๊คต้องเตรียมเจาะไมค์สัมภาษณ์แล้วไหมเนี่ย
ได้คุณผู้ชมเห็นพี่แหม่มแวบๆนะคะพามาดูพี่